เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากเพื่อนของเธอนะฮะบอกรู้ข่าวว่าเพื่อนคนหนึ่งที่ไป
อยู่ต่างประเทศโดนโยนลงมาจากตึกนั่นคือศพของเธอครับคุณผู้ชม นี่ฮะ อุ้ย
โอ้โหตกลงมาจากชั้นไหนเนี่ย มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับ
โพสต์รูปภาพนี้เป็นผู้หญิงในสภาพนอนหงาย
อยู่ที่ทางเข้าอาคารแห่งหนึ่งในประเทศโอมานพร้อมระบุข้อความว่า
อย่าไปทำงานประเทศนี้เพื่อนกินข้าวข้างล่างตึกไม่รู้ว่าทะเลาะอะไร
มีคนเห็นมันตีเพื่อนในลิฟต์ ขึ้นไปมันก็ตี ตีเสร็จมันโยนเพื่อนลงตึกครับ อื้อฮือ
แฮสแท็กนี่ฮะนี่คือผู้เสียชีวิตครับ รูปนี้ตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่
นี่ครับผู้หญิงคนนี้ครับแฮสแท็กบอกว่าตอนนี้อยากเอาศพเพื่อนกลับบ้าน
แพลวไม่น่าตายแบบนี้ ไปสิครับทีมข่าวเราต้องไปแล้วไปที่บ้านของคุณแพรวหรือว่านางสาวสุภรัตน์
งันลาสมนะฮะนี่ครับนี่เป็นภาพจากอีกมุมหนึ่งฮะ
จุดที่คุณแพลวตกลงมาเดี๋ยวนะนับก่อน หนึ่ง สอง
ตกมาจากหน้าต่างชั้นสี่ครับคุณผู้ชมนะฮะ
ชั้นห้าครับขออภัยผมไม่เห็น ถ้านับจากด้านล่างเลย
พี่เบิร์ตเราถ้าเรานับจากด้านล่างสุดเนี่ยชั้นที่มันเป็นด้านล่างสุดมันจะเป็นหนึ่ง
แล้วพอขึ้นไปบนสุดมันก็จะเป็น
ชั้นตกมาจากชั้นห้าคุณผู้ชมครับ ค่ะ
โห เอาไปที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครครับไปพบกับนางจำเนียนหาแก่น
เป็นน้าสาวของผู้เสียชีวิตครับเล่าให้ฟังบอกว่า
จริงนะน้องนักข่าวนะแพลวเนี่ยเขามีลูกชายลูกสาว
กับสามีไปแล้วนะจากนั้นก็ไปทำงานที่โอมานได้สักสามปีนะครับ
แล้วก็เดินทางกลับมาบ้านมีโอกาสก็กลับมานะฮะ
ส่วนแม่ของแพลวนี่เสียชีวิตไปแล้วนะ พ่อสิครับพ่อน่าเป็นห่วงครับ
พ่อของแพลวเนี่ยตอนนี้เป็นผู้ป่วยจิตเวทนะ
โอ้โหพ่อของแพลวรู้เท่านั้น
รู้เท่านั้นว่าแพลวเสียชีวิตที่โอมาน

เอาแต่นั่งร้องไห้ข้าวไม่กินแล้ว
แล้วที่พูดที่บอกว่าเป็นห่วงดูกันให้ใกล้ชิดนะบ้านนี้นะดูกันให้ใกล้ชิดนะ
พ่อพูดว่ารอพ่อเดี๋ยวพ่อจะตามไป
อย่างนี้รีบคือคือจะฆ่าสายตาไม่ได้เลยนะ
โอ้โหมีอาการทางจิตเวทอยู่แล้วด้วยนะครับ
ดูกันให้ใกล้ชิดนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยฮะ
ว่าตายว่าไปทำงานแล้วบอกว่า ตายเอ้ามันเป็นอย่างตายก็ยายก็ถามเท่านี้ก็ยัง
จักยังเขาเอาก็ตอบแค่นั้นแล้วเรื่องของเขาประสานยาย
รู้เลยให้เลยแล้วว่านี่เราอายุเข้า
อยู่ในห้องนอนแล้วเราว่าถ้าพ่อเดี๋ยวรู้ ทางเอ้ยน้องก็เลยบกล้าป้อย
นางสาวปวริสามุ่งงามหรือว่าคุณออย
คุณออยเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะ
มาที่บ้านญาติของแพลวนี่ฮะลากกระเป๋ามาแล้ว
เตรียมจะรอจัดงานศพเปิดเผยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เพื่อนอยู่ที่ญี่ปุ่นโพสต์เป็นคนโพสต์ต้นเรื่องบอกว่า
แพลวเสียชีวิตแล้วนะเธอเริ่มสืบเลยคราวนี้
สืบสอบถามข้อมูลจากเพื่อนอีกคนที่อยู่ประเทศโอมาน
แล้วก็เล่าให้เธอฟังบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะแพลวทะเลาะกับสามีครับคุณผู้ชม
ที่ชั้นล่างของตัวอาคารดังกล่าว กระทั่งเข้าไปในลิฟต์กัน เข้าไปในลิฟต์
แล้วขึ้นไปที่ชั้นที่ทั้งคู่เนี่ยนะฮะอยู่ก็ยังทะเลาะกันไปทะเลาะกันไป
เพื่อนที่อยู่กับแพลวเนี่ยหันหน้าไปอีกทางหนึ่ง
แต่พอหันมาอีกทีเอ้า แพลวโดนโยนลงจากตึกมาแล้วครับ
คุณผู้ชมครับ ยอมรับว่าตอนนี้
อยากจะพาเพื่อนกลับประเทศไทย

เรียกร้องให้ตำรวจที่ประเทศโอมาน
ดำเนินคดีกับคนที่ฆ่าเพื่อนของเธอครับ
ยังหนูอยากให้หน่วยงานอะที่แบบหรือสถานทูตอะดูดูคดีให้หน่อยว่าว่าเพื่อนหนูจะได้รับความเป็นธรรมไหมแล้วจะได้รับค่าเยียวยาไหมอยากถามว่าเหตุผลเนี่ยฆ่าทำไมทำ
ท่านที่มีญาติแล้วไปเสียชีวิตอยู่ต่างประเทศนะ

คุณผู้ชมครับมันใช้เงินไม่น้อย

นางสาวปวลิสาเนี่ยนะเพื่อนของผู้ตายเนี่ย
บอกว่าค่าใช้จ่ายในการจะนำศพเพื่อนกลับมาเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
คิดเป็นเงินไทยนะแสนห้าครับ

แล้วก็ได้ประสานกับทางนายนิยมเวทกามาสสสกลนคร
เขตสองพักเพื่อไทยเขานะนะฮะพื้นที่เขานี่
รู้ข่าวก็บอกเดี๋ยวจะช่วยประสานใน เรื่องเกี่ยวกับการนำศพกลับมาที่กระทรวงให้นะครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของกรมการกงศูนย์กระทรวงการต่างประเทศนะฮะ
เพื่อจะช่วยนำศพของคุณแพลวท่านนี้นะครับ
กลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่สกลนครประเทศไทยครับ
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ